สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับอีกี้เอ้ย

แหมวันกลางแล้วนะของสงกรานอะ
ออกไปเต้นกันหรือยังออกไปสนุกสนานกันหรือยัง
นี่ออกมาแล้วแต่ว่าสังเกตว่าอากาศร้อนแล้วก็แดดจ้ามากเลยนะ
เดี๋ยวตอนกลางวันออกมาใหม่โอ๊ยคือคือมันร้อนมากอะค่ะ
ครีมกันแดดก็ต้องกลับบ้านไปทาก่อนเนอะ
หย่อมความร้อนยังอยู่บนประเทศไทยเนี่ย
ตอนบนตรงนี้นะคะตัวแอลเนี่ยทำให้ความร้อนมันเกิดขึ้นมาก
และยิ่งลมใต้พัดพาเอาความชื้น
ตรงนี้ค่ะตรงนี้เข้ามาในพื้นที่ทางตอนบน
ยิ่งทำให้เกิดเป็นความร้อนที่มันอบอ้าว
ถามว่าอุณหภูมิสงกรานนี้ไปถึงเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบองศาเซลเซียสบวกบวกบวกขึ้นไป
บวกถึงห้าสิบไปเลยนะคะนั่นคือดัชนีความร้อน
ซึ่งแต่ละคนรับรู้ได้ไม่เหมือนกันวันนี้ฝนเช้าวันนี้ไม่มีหรอกค่ะ
เที่ยงก็ไม่มีมีช่วงเย็นเย็นก็คือแถวแถวภาคใต้นิดหน่อยเนี่ย
เป็นกลุ่มฝนบางบางตรงนี้เท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าปัจจัยไม่พอ
อาจจะไม่เกิดฝนก็เป็นได้ช่วงนี้เหมาะแก่การท่องเที่ยวอาบแดด
ดำน้ำดูปากการังนะคะเพราะว่าคลื่นต่ำมากเลย
หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรทั้งสองฝั่งเลยนะคะแต่ย้ำนะ
ค่ายูวีมันสูงอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยค่ะ